พรุ่งนี้นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจะไปติดป้ายประกาศเลย
จะยึดคืนที่ดินสปกยี่สิบห้า จังหวัดนะคะ สี่ร้อยยี่สิบห้า แปลง ครับ
ซึ่งพื้นที่ที่จะถูกยึดคืนที่ดินมากที่สุด
ก็คือจังหวัดนครราชศรีมาที่มีมากกว่าหนึ่งแสนไร่ค่ะ
นายสันเสริญ อจุตมานัส เลขาธิการสำนักงานปฏิรูปที่ดิน

จะมีการรายงานความคืบหน้าการดำเนินคดีตามมาตรา
เรียกคืนที่ดินสปก.ต่อพลเอกฉัตรชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์หลังมีประกาศคำสั่งมาตรา สี่สิบสี่ เรียกคืนที่ดินสปก.
ภายในวันพรุ่งนี้นะคะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น

กรณีที่หนึ่งก็คือถือครองมากกว่าห้าร้อยไร่

รวมทั้งหมดนะคะ สี่ร้อยยี่สิบสี่ แปลงพื้นที่กว่า สี่แสนสองหมื่นหกพัน ไร่
สำหรับพื้นที่ที่มีการยึดคืนมากที่สุด คือจังหวัดนครราชสีมาค่ะจำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบสี่ ไร่
รองลงมาคือจังหวัดสระแก้วนะคะจำนวน แปดหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบเจ็ด ไร่
หลังจากประกาศยึดคืนที่ดินเจ็ดวันให้ผู้ครอบครองมาแสดงตน
เพื่อตรวจสอบหลักฐานอื่นในที่ดินภายในสิบห้าวัน
เมื่อครบกำหนดถ้าไม่มีเอกสารหลักฐานก็จะเข้าสู่กระบวนการส่งหนังสือแจ้ง
ให้ออกจากพื้นที่และเข้ารื้อถอนต่อไป
ส่วนแผนการดำเนินงานที่ดินที่เหลือในกรณีที่สอง
มีการทำผิดระเบียบในพื้นที่ หนึ่งร้อย ไร่ขึ้นไป
ตอนนี้อยู่ระหว่างเตรียมข้อมูลและเอกสารต่างค่ะ
คาดว่าจะเริ่มส่งเอกสารเพื่อประกาศยึดคืนได้เร็วๆนี้